ไม่เจอตั้งนาน อืมคิดถึงปั้นเลยนะ ในซูม หน้าตาหล่อมากเลยอะสวยขึ้น หมายถึงตัวเองใช่ไหม
มีจอเล็กด้วยไหนคุณคนสวัสดีครับ สวัสดีจ้ะปั้น ครับพี่ น้ำหอมไปค่ะน้ำหอม
ว่ามันมันจะไปในทิศทางไหนเหมือนกัน แต่ว่าก็คือตัวตัวปั้นจันเอง
ปีนี้มันก็อายุเยอะแล้วพี่แล้วมันก็ มันมองความรักไปอีกมุมหนึ่งแล้วแหละ
แล้วก็ตอนนี้มันทำงานซ้อมกีฬา แล้วก็ คนข้างๆเข้าใจจบละ
ไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาอะไรเงี้ยครับ จริงๆไปเจอเขาเขาได้ยังไงคะ ที่จริงมี ก็เจอช่วงโควิดอะเนาะแล้ว ก็ ใน เอ อ
โซเชียลแหละโซเชียลแหละเราก็ กด เจอเชียว ค่ะ คือไงเราทักเข้าไปอย่างเงี้ยเหรออยู่ๆก็ ทักเข้า คุยเราก็เป็นแฟน ใช่ เออ ไม่เชิง

กดเยอะ

มัน ทัศนคติดีเข้าใจเราอะไรเงี้ย
แล้วเราก็บอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะวันนี้
เวลาของเรา ทำงานแล้วก็ซ้อมกีฬา
เพราะว่ามันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ปั้นจันตั้งใจมุ่งมั่นมากช่วง
ช่วงปีปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมา
ก็แบบ อะพอเขาเข้าใจตรงนี้ทุกอย่างมันก็ มันก็ไปเรื่อยๆไปโอเค

ที่แบบต้องพิสูจน์กันว่าแบบ เราจะ เราจะประคองความสัมพันธ์นี้
มันไปได้ได้นานได้ได้ได้ไหมอะไรเงี้ย
ป้าจัน อืม มีความกังวลไหมอะปั้นจัน
ถ้าแบบต้องห่างกันแบบเป็นรักทางไกลอะไรอย่างเงี้ย

พ่อเนินบอกเขาเสมอว่าด้วยความที่เขายังอายุน้อยอะ

เขายังไปไปเรียนหนังสือเขาต้องเจอคนนู้นคนนี้อีกเยอะ
เจออาจจะเจอ ใครก็ได้ไม่ใช่
ไม่ใช่เราไม่ไม่ห่วงเขาไม่รักเขานะ
แต่ว่าผมค่อนข้างเข้าใจไอ้โพสเอ่อชีวิต
เกี่ยวกับไอ้ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักพอสมควรอะ
คือถ้าเขาไปเจอใครหรือเขาไปอะไรกับใครไปเจอใคร
หรือไปเจอคนที่ดีกว่า เหมาะสมกว่าหรืออะไรเงี้ย
เราก็คงเสียใจแหละ แต่ว่ามันจะจากกันด้วยความเข้าใจมากกว่า คือเมื่อนั้นแบบ
ปั้นจันโตพอที่ปั้นจันจะแบบ move on move on ได้อะคือแบบ เรื่องความรักมันถามว่ามันสำคัญไหมมันสำคัญแต่ว่า ในอายุขนาดนี้ อืม
มันแบบรู้สึกว่าแบบ คือยังไงเดีย
ปั้นจันแบบปั้นจันเข้าใจอะปั้นจันคงไม่แบบ
ณวันนี้ดำเนินชีวิตด้วยความแบบความไม่โกรธความไม่ไม่ไม่เครียด
เพราะว่าผ่านมาเราเจอหลายๆอย่างมาเยอะแล้ว
เราก็แบบวันนี้วันนี้เราต้องมีความสุขกับทุกวันละไอไอไอไอเนี้ย
ตื่นนอนมาเราคิดแบบนี้ตลอดเพราะว่า เพราะว่าต้องเตือนสติตัวเอง
เพราะเป็นคนที่แบบคิดเยอะพอคิดเยอะแล้วพอมัน
พอมันทุกข์ก็แบบรู้สึกแบบเฮ้ยไม่มีความสุขเลยไม่อยากเจอใครอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้มันทำงานเล่นกีฬามันก็ช่วยได้เยอะแล้วพี่
แล้วก็พอเจอคนที่เข้าใจด้วยน้องเขาน่ารักเขาก็เข้าใจว่าในหลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ยก็โอเค
ความต่างของวัยมีปัญหาไหมมีอุปสรรคบ้างไหมปั้นจัน
ที่จริงไม่มีเลยพี่ เพราะว่าว่าหนันว่ามันคือความเข้าใจล้วนๆเลยอะในเรื่องของอายุหรือว่า
หรือว่าจะเป็นเรื่องเอาจริง ๆ คือณวันนี้มันโลกมันไปไหนตอนไหนแล้ว
คือแบบ คนเพศนี้คบกับเพศนี้มันมันค่อนข้างหลากหลายมาก
ฉะนั้นไอ้เรื่องอายุก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญอะมันอยู่ที่ความเข้าใจแล้วก็อยู่ในเวลาที่เราแบบ เหมาะหรือเปล่า
ที่เราจะ เวลาพอดีกันหรือเปล่า เข้าใจกันหรือเปล่า อืม
คือความเข้าใจล้วนๆเลย ยอมรับซึ่งกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็เลยแบบไม่มีปัญหา ที่ จริง มันมีบางอย่างที่มันก็รับไม่ได้ ตั้งแต่กับเนอะ
แต่ว่าถามว่าเราเราผ่านมาเยอะเราก็เลยรู้สึกว่า เอาถ้าเรารับไม่ได้เราก็เลือกที่จะแบบ อ่า
ก็ข้ามไปสิก็ไปมองในส่วนที่ดีของส่วนที่เราชอบของเขาอะไรเงี้ย
หรือถ้าเราไม่นี่อะปรับกันได้ไหมถ้าปรับไม่ได้เราก็ต้องถ้าเราอยากจะอยู่เขาเราก็ต้องรับเขา
เขาอยากอยู่กับเราเขาก็ต้องรับเราให้ได้
ปั้นจันกับคุณนี้ใช้เวลานานไหมกว่าจากจุดที่เริ่มคุยกันกว่าจะตกลงมาเป็นแฟนกัน
ไม่นานพี่ไม่นานคือแต่ก่อนเข้าใจว่าแบบต้องดูกันนานหรืออะไรเงี้ย
ณวันนี้มันไม่มีกฎตายตายตัวแล้วแบบมันแค่รู้สึกว่าแบบ ก็เวลามันเหมาะสม
อะหมายถึงแบบว่าพอมันพอมันจังหวะเวลามันเจอกันมันคุยกันมันคลิกกันมันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แต่ถามว่า ต้องบอกคนรอบนอกก่อนว่า คาดหวังว่ามันจะ
มันไม่ใช่มันเหมือนทุกคนแหละมันมี รุ่มๆดอนๆมันมีความแบบอืม
เดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวอะไรกันบ้างแต่ว่า
ผมก็แก้ไขกันไปอะแต่ถามว่าอยากให้มันจบลงที่แบบ
สมบูรณ์ไหมแน่นอนทุกคนอยากแต่ว่าผมไม่รู้
ผมเดาอนาคตไม่ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไร
แต่ว่าณวันนี้ปั้นค่อนข้างนิ่งพอสมควร
อาจจะด้วยอายุด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาก็เลยแบบไม่ได้

เช่นแบบไปเจอคนนู้นคนนี้แล้วแบบ

ให้ปั้นนะคะ เดี๋ยวต้องกลับไปถ่ายรายการค่ะ ขอบคุณ
พาไปเจอคุณแม่แล้วด้วยใช่ไหมคะก่อนหน้าเห็นเห็นภาพ เป็น ภาพ อ่าก็เจอ เจอ ก็พาเจอเจอคุณแม่เพราะ
ว่า เพราะว่าเขาก็ ผมก็เวลาผมเจอมีสาว ผมก็จะพาเจอคุณแม่ก่อน
ที่จริงไม่ใช่แบบว่าผ่านด่านแม่หรืออะไรนะแต่ว่า ก็เป็นมารยาทอะไรเงี้ยเรา
แล้วน้องเขายังเด็กด้วย เราก็ต้องน้องเขายังเด็กเราก็พาเจอคุณแม่ให้ให้เขาให้เขาเห็น
แม่เขาก็จะได้รู้สึกว่าโอเคอยู่กับเราปลอดภัยนะเราไม่ได้พาไป ทำอีอีอะไรอะไรนะ
ระยำตำบอน เข้าใจไหมเราแล้วเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วด้วย
เราก็เหมือนแบบที่จริงเราก็เหมือนเป็นเป็นพี่ชายพี่ชายมามา
เราโต กว่าเขาเยอะอะครับเป็น สิบปี ค่ะ แต่จริงคุณแม่โอเคไหมคะอะพี่พูดตรงๆอะด้วยความแบบอาจจะแบบคนไทยอาจจะติดเรื่องแบบภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย
ความ fierce ความอะไรอย่างงี้ของเขา นะ คือที่จริงมันก็มีมันก็มีบ้างใช่อะไร เงี้ย รอยสักอะไรเงี้ย อืม
แต่ว่าด้วยความที่คุณแม่เป็นคนค่อนข้างแบบ ตามโลกทันทันสมัยอะไรเงี้ย
เขาก็จะแบบว่าบอกว่า คือ ไอ้รอยสักอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันมันมันไม่สามารถตัดสินคนเราได้ว่ามันมันจะเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย
ลูกชายเขาก็มีรอยสัก มันก็เลยแบบว่า มันมันมันเลยคุณแม่เขาก็ปรับตัวค่อนข้างดีในในในถามว่าเพราะว่าเขาก็ผ่านวัยผมมาเยอะเออ
ผมก็ผมก็โอเคดีใจที่เรามีคุณแม่ที่ปรับตัวได้ทันสมัยมีความคิด
คือบางทีเขาก็ยังยึดแบบ สมัยก่อนแหละ แต่ว่าเขาก็เขาก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ปรับเปลี่ยน ค่ะเดี๋ยวให้ปั้นจันฝากรายการนิดนึงค่ะ
หกโมงยี่สิบนะครับ แล้วก็พี่ๆผมมีละครผมจะออนนะเร็วๆเนี้ยสร้อยสบันงานะฮะ แล้วก็ซ่อนกลิ่นฝากด้วยนะครับ
ผมเล่นกับน้องพรีมสร้อยสวรรณยาก็มีน้องนายกับใบเฟิร์น